โอ้โหเด็กหญิงตัวน้อยนิดเดียวเป็นโรคประหลาดคุณ

คือที่ฝ่ามือเลือดแบบผุดออกมา
ที่ตาที่ปากที่หูที่เล็บ

แล้วก็พ่อแม่บอกว่ารูขุมขนของน้องทุกรูเลยนะ
บางครั้งเลือดมันไหลออกมาได้หมดเลย
ใช่ถามว่าน้องเจ็บปวดไหมตอนเลือดไหล
น้องไม่ได้เจ็บปวดนะแต่แปลกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง

พอเช็ดก็ไม่มีแผล

แล้วมันออกได้ยังไง

ตรงนี้เป็นเส้นเลือดแล้วต้องออกตรงนี้นะเนี่ย

ตอนนี้ตั้งแต่ผมมานั่งนี่ออกเยอะมากเลยนะ

เยอะมากเลย ออกบ่อย ตอนก่อนที่ว่าจะออกแบบเนี้ยเป็นสีเป็นเป็นสีจางนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นก็คือเข้ม

คือเลือดมันไม่ได้ออกตามแผลปกติด้วย
ใช่แล้วดูสิ ดวงตาน้อง
คือคุณแม่บอกว่าไม่ได้เป็นแผลนะ

ไม่ได้เป็นแผลเลยอยู่เลือดมันผุดออกมาจากรูขุมขน
ฝ่ามือทั้งหลังมือ

อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
แล้วไม่รู้สาเหตุที่เลือดออกเหมือนกัน

เห็นจะเห็นคาตาออกมาที่ปลายนิ้วแบบนี้

ถือทิชชู่เปียกคอยซับเลือดให้ลูกค่ะ
เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เลือดจะไหลออกมาเนอะ
ใช่ เป็นโรคประหลาดจริงอะ
คุณแม่พิมพการโคตรพักดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยแม่บอกนะ
บอกว่าลูกเนี่ยมีเลือดออกแบบนี้
พอแม่เอาทิชชู่ซับเอาก็ดูผิวลูกก็ไม่ได้มีแผลอะไรนี่นะ
แต่จริงน้องแพรวาเป็นเด็กร่าเริงปกติเหมือนเด็กทั่วไปนะ

จู่วันหนึ่งมีรอยช้ำตามร่างกายไม่ทราบสาเหตุ
หลังจากนั้นก็จะมีอาการเลือดออกแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะอย่างเมื่อวันที่
เมษาที่ผ่านมาน้องเลือดออกจมูกไงคือหลายคนจะคิดว่า

เพราะว่าเดิมทีน้องเป็นโรคภูมิแพ้ด้วย
แต่เอ๊ะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดฤทธิสีดวงจมูก

แล้วที่มือที่ตาที่สดือคืออะไรอะคะ
ทีนี้พอกลางดึกของวันที่แปดเมษา
น้องมีเลือดออกส่วนอื่นของร่างกายด้วย

แม่ก็เลยพาไปหาหมออีกทีนึงทีนี้พอหมอโรงพยาบาลสุราษฎร์เขาตรวจอย่างละเอียดเนี่ยผลเลือดน้องก็ปกตินะไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรเลยหมอบอกว่ามันอาจจะเกิดจากโรคเหงื่อออกเป็นเลือด นี่เดี๋ยวต้องนัด

โรคนี้ก็ถ้าเหงื่อออกเป็นเลือดจริงน่ากลัวนะ
ใช่ค่ะแล้วแม่ก็บอกว่าห่วงลูกเหลือเกินกังวลด้วย
อยากที่จะให้หมอผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเหลือน้องหน่อยนะคะ
จมูกออกปากแล้วพอกลางคืนมาออกตาออกหู
แล้วพอเช้าของอีกวันหนึ่งก็คือตามตรงอื่นตามมาด้วย
ตามรูขุมขนเลยอะใช่ค่ะแต่น้องไม่มีแผล
แล้วเจ็บไหมตอนออกเจ็บค่ะแต่ว่ารู้สึกเจ็บ
จะรู้สึกเจ็บแสบแต่ว่าพอมันออกแล้วแล้วมันมาออกซ้ำอีก
เขาก็จะไม่เจ็บแล้วแต่ถ้าพอไปออกที่ใหม่เขาจะเจ็บจะแสบ
แต่ว่าถ้าช่วงนี้ที่ว่าออกที่ตาเขาก็จะแสบตาตลอด
ทักไปหนูบอกว่าหนูขอปรึกษาแล้วก็หนูเลยส่งรูปให้ให้แกดู
แล้วหนูบอกว่าเนี่ยค่ะน้องอะเลือดออกเลือดออกอยู่ก็คือเลือดออก
เองแบบเนี้ยแล้วก็แกก็เลยถามว่าแล้วน้องได้ไปโรงพยาบาลหรือยัง

แล้วผลเลือดก็คือปกติค่ะแล้วแกก็เลยโทรมา
แล้วก็แกบอกว่าถ้าแกให้นักข่าวเข้ามาช่วยประสานงานได้ไหม
เพราะว่าเผื่อบางทีเขาจะได้ส่งให้หมอที่ว่าเก่ง

เพราะตอนนี้สรุปแล้วคุณแม่ก็ยังไม่รู้เลยนะ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ
คุณผู้ชมถามมาเยอะเลยหมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไร
น่าจะไปตรวจเกี่ยวกับเกร็ดเลือดไหมน่ากลัวจัง
ใช่ค่ะไม่รู้ต้องใช้คำว่าแปลกอีกกี่ครั้งในข่าวนี้นะคะ

แม่น่ะบอกว่าไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยหนึ่งเมษาคือสองอาทิตย์ที่แล้ว
แม่พาน้องไปฉีดวัคซีนมาโควิดสิบเก้าเข็มแรกนะ
ทีนี้แม่ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นอาการข้างเคียง

ทำยังไงดีล่ะคะเราถามทางคุณหมอหมูหน่อยละกัน
รองศัตว์อาจารย์ในแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีค่ะ
คุณหมอหมูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช
ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ
หมอบอกว่าถ้าเกิดว่าแม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องโควิด
เอาจริงที่ผ่านมานะนะมันยังไม่มีรายงาน

ฉีดแล้วมันจะเกิดเลือดออกตามอวัยวะต่างของร่างกาย
แต่ทีนี้หมอบอกว่าตามรายงานทางการแพทย์เนี่ย
แบบนี้ถือว่าเป็นโรคที่เจอได้ยากนะ
มันมีรายงานอยู่สองรูปแบบคุณผู้ชม
อันแรกคือโรคผิดปกติที่มีเลือดออกทางตา
อันนี้มันจะมีภาวะผิดปกติเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะ

ส่วนเรื่องของการรักษาเนี่ยหมอหมูบอกว่า
จะต้องคุมระดับฮอร์โมนให้เป็นปกติ

แต่ทีนี้น้องยังเด็กอยู่น้องไม่มีประจำเดือน

ทีนี้หมอบอกว่าแต่กรณีของน้องเนี่ย

คือโรคภาวะเหงื่อออกเป็นเลือด
อันนี้เจอได้น้อยถ้าเกิดทั่วโลกเนี่ย
นับเป็นเคสเจอได้ไม่กี่เคสเอง

เหงื่อออกเป็นเลือดเกิดจากอะไร
เชื่อมโยงมาจากความเครียดหรือเปล่า
เด็กเนี่ยเส้นเลือดอาจจะยังไม่แข็งแรงเกิดโรคนี้
ซึ่งหมอหมูบอกว่ายังไม่มีหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้

ต้องรักษาตามอาการก่อนเดี๋ยวลองฟังคุณหมอนะคะ
เรื่องของความผิดปกติที่เกิดขึ้นโดยมีความเชื่อมโยงกับความเครียด ซึ่งความเครียดนั้นไม่ทำให้เกิดอะไร ก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องฮอร์โมน
แต่หมอหมูบอกว่าถ้าเป็นโรคนี้จริงนะ
ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากโรคนี้นะ
โรงพยาบาลสุราชรวมถึงสาธารณสุขจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดี๋ยววันนี้ค่ะจะไปเยี่ยมให้กำลังใจน้อง
วัยเจ็ดขวบก่อนแล้วก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ดูว่าจะสามารถให้การช่วยเหลืออย่างไรได้ต่อไป นะคะ ครับ เออเลือดมันซึมมันผุดออกมาจากมือจริงๆคุณ แล้วมือมัน แปลกอะ
ไม่มีรูขุมขนไม่มีแผล มันไม่ได้มีอะไรอะหลังมือด้วยอยู่ดีเลือดก็ออกมา